อันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจแล้วก็น่ากลัวมาก
เมื่อวานนี้มีการนำเสนอภาพข่าวจากกล้องวงจรปิดไปเรียบร้อยแล้ว
ประกบยิงถล่มเสียรับเหมาดับคารถกระบะ
แล้วภาพที่เดี๋ยวออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยต้องบอกว่ามันอุกอาจ
ขณะที่คนนึงขับรถอีกสองคนมีจังหวะเห็นชัด
เปิดกระจกออกมาสองมือค่ะสองมือแสดงว่า
มีคนนั่งข้างคนขับหนึ่งมีคนนั่งเบาะหลังหนึ่ง
รุมยิงรถคันนี้เสียรับเหมานะคะ
ยี่สิบกว่านัดประกบข้างรถกระบะที่เห็นค่ะ
กล้องวงจรปิดจริงมันบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนทุกพฤติกรรมทั้งหมด
อย่างที่บอกว่าคนร้ายรู้แน่ในรถคันนี้
มีต้องไม่ต่ำกว่าสามคนเพราะอะไรมันต้องมีคนขับรถหนึ่ง
แล้วมันมีสองคนไงที่ยื่นมือออกมาเพื่อเอาอาวุธปืนออกมายิง
แล้วนี่แหละค่ะรถกระบะคันนั้นก็เป็นรถกระบะของเสียรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่ง
ชื่อว่านายสมพรสินทองอายุสี่สิบหกปี
เขาเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการรับเหมาก่อสร้าง

ประกบค่ะมีคนร้ายมาเนี่ยนะคะในรถคันนี้ก็คือรถเก๋ง
คือเขาเนี่ยถูกยิงเข้าที่ไหนบ้าง
บริเวณลำตัวด้านขวาสี่นัดขาขวาหนึ่งนัด
เจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตคาที่จริงๆเนี่ยโดนกระหน่ำยิงเนี่ยเป็นสิบนัดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะ
ตรงบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะค่ะที่อำเภอเวียงสะที่สุราษฎร์ธานี
ทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตคุณผู้ชม
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้ว่า
ตัวสามีเขานะคะประกอบธุรกิจ
ไม่ว่าจะเป็นรับเหมาก่อสร้างอาคารจำหน่ายคอนกรีตผสมรายใหญ่
แล้วก็ยังมีร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า
เอาเป็นว่าเขามีธุรกิจโอ้โหเยอะพอสมควรเลย
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์เธอเล่าแบบนี้
บอกว่าสามีเธอเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน
แล้วอยู่ดีสามีพูดขึ้นมาว่า
เนี่ยมีค่าหัวสามล้านนะ
มีคนลงขันจะมาจ้างฆ่าสามีของเธอสามคน
เธอบอกเฮ้ยได้ยินสามีพูดแบบนี้
ยังคิดว่าสงสัยเมามั้งแล้วพูดเล่นไม่ติดใจอะไร
ที่สำคัญสามีพูดมาประโยคนึงที่เธอสงสัยจนถึงตอนนี้ว่า
สามีบอกมีเจ้าหน้าที่ของรัฐในกระบวนการยุติธรรมอยู่เบื้องหลัง
คนที่ลงขันจะมาจ้างฆ่าเขาด้วย
แล้วหลังจากนั้นมีผู้หญิงคนนึงนะคะ
โทรมาเตือนสามีบอกให้ระวังตัว
จนสุดท้ายมาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
สาเหตุตัวภรรยาบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องธุรกิจรับเหมาก่อสร้างถนนนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด

ท่านเดินทางไปร่วมประชุมคลี่คลายคดีเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็แน่นอนว่าภรรยาผู้เสียชีวิตก็มาให้ปากคำด้วยอีกรอบหนึ่ง
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการนำทีมไปจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะต้องไปเริ่มจากจุดเริ่มต้นก่อนที่จะไปโดนคนร้ายมาประกบยิง
มาจากจุดเริ่มต้นที่คนร้ายไปซุ่มรอผู้ตายออกจากบ้านนะคะ
ตามเส้นทางไปเรื่อยมีการทดสอบเรื่องของเวลาต่างๆด้วย

คนร้ายมาจอดรอหน้าบ้านของผู้ตายค่ะตั้งแต่ตอนหกโมงเช้า
จนกระทั่งต่อมาเกือบสองชั่วโมงกว่าๆตอนเวลา แปดโมงห้าสิบ
นายสมพรขับรถกระบะออกมาจากบ้านก็ไปตามเส้นทางถนนปกติ
พอคนร้ายสบโอกาสนี่แหละค่ะมีรถสวนทางมา
รถของคนร้ายเร่งเครื่องขึ้นมาประกบยิงอย่างภาพที่เราทำให้คุณผู้ชมได้ดู
ให้เข้าใจง่ายพอยิงเสร็จแล้วรถของคนร้ายขับต่อไปอีกประมาณสี่สิบเมตร
แล้วยังเลี้ยวกลับมายิงแล้วรอบนี้คนขับเป็นคนยิงแล้วนะคะ
จากนั้นขับรถไปตามเส้นทางข้ามถนนพาดไปตรงทางเรียบทางรถไฟ
ไปตรงตลาดแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนเอเชียสี่สิบ
รายงานข่าวมีการแจ้งแบบนี้นะคะว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของตำรวจ
พบว่ารถเก๋งคันก่อเหตุนั้น จริงๆคุณเห็นว่ามันมีเลขทะเบียนใช่ไหม ใช่ครับ
แต่ไม่ต้องตามแล้วล่ะค่ะเพราะมันเป็นทะเบียนปลอมค่ะ
เพื่ออะไรเขาวางแผนในการก่อเหตุมาแล้ว
เพื่อเลี่ยงการถูกตรวจจับจากกล้องวงจรปิดตามแหล่งชุมชนและบนถนนหนทางที่จะมีกล้อง
และเชื่อว่ารถเก๋งคันที่ก่อเหตุน่าจะถูกนำไปทำลายพยานหลักฐานแล้ว
การสืบสวนของเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เป็นไปอย่างยากลำบากแต่จะทำให้เต็มที่นะคะ
ส่วนเรื่องของพฤติการการก่อเหตุคนร้ายมีการดูลาดเหลาก่อนที่จะเริ่มลงมือ
ต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือเปล่า
ว่าอย่างที่ภรรยาบอกนั่นเองนะคะ